ไปดูกรณีเรื่องนี้นะคะพบตรออกมาแจงเรื่องของเก้าตำรวจที่ตมค่ะ
เด้งที่ไปห้อมล้อมแจ็คสันหวังก็ทำให้ผู้โดยสารที่เขาเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยค่ะ
มันติดขัดแล้วมันก็ทำให้ล่าช้าไป
ชาวเน็ตเขาก็ติงว่ามันไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรนะคะเปิดเผยถึงกรณีที่พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญท่านเป็นผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง
มีคำสั่งให้เก้านายตำรวจสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองย้ายมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
หลังจากที่ถูกประชาชนนะคะร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการไปอำนวยความสะดวกให้คุณแจ็คสันหวังที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย
พบตรก็เลยบอกว่าตำรวจเก้านายเนี่ยเขาไม่ได้เสียกำลังใจจากคำสั่งช่วยราชการ
เนื่องจากว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปก่อนนะคะ
ว่าการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เนี่ยได้รับการร้องขอจากทีมงานของศิลปินหรือออกไปปฏิบัติหน้าที่โดยคำสั่งฝ่ายใด
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาทราบว่ามีการไปปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้แจ็คสันหวังจริงค่ะ ถึง
แม้ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากที่เห็นว่าการมีคำสั่งโยกย้ายดังกล่าวเนี่ยมันไม่เป็นธรรม
แล้วก็อาจจะทำให้ตำรวจเสียกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ก็ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะว่าที่ผ่านมาตำรวจก็มีมาตรการดูแลบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
รวมไปถึงบุคคลสำคัญด้วยนะคะทั้งนี้ก็ขอให้รอการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อน อืม
ลองฟังเสียงพบตรสักนิดนึงได้ไหมคะ
จริงแล้วก็คือตอนนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมานะครับทางผู้การตม.
ท่านก็สั่งให้มาช่วยก่อนแล้วก็จะตรวจสอบข้อได้จริงนะครับว่า ทำถูกต้องหรือไม่อย่างไร
มีการประสานงานอย่างไรนะครับเพื่อให้ดูไม่ใช่ว่าเราจะต้อง
ถ้ามันเกิดการไปดูแลคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษแล้วมันกระทบคนอื่น
นักท่องเที่ยวคนอื่นมันก็ถือว่าทำไม่ถูกต้อง
อันนี้เราก็จะ ให้ความเป็นธรรมก่อนนะครับไป เอามาช่วยแล้วก็มาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
แต่ว่าอย่างกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างศิลปินระดับโลกแบบนี้การที่มีตำรวจตมสิบ
นายเข้าไปถือว่ามากหรือว่า
ต้องดูตามข้อที่จริงว่ามีการประสานกันอย่างไรแล้วก็มีการทำลักษณะไหนนะครับ
เดี๋ยวคงขอให้มีความชัดเจนในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ เนี่ยแหละค่ะ
แน่นอนอย่างที่บอกบางทีศิลปินเกาหลี

เขาใช้คำว่ารักษาความปลอดภัยดีกว่า
ใช่เพราะว่าจริงบางทีแบบว่า
ต้องมีกาดด้วยเพราะว่าแฟนก็จะค่อนข้างเยอะ
พอสมควรแล้วความวุ่นวายในสนามบินด้วย

เพราะว่าถ้าสมมุติเรากลับมาจากบ้านเราอย่างนี้

ก็จะเข้าตมเนี่ยจะเห็นว่าเยอะมาก

แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะมีช่องสำหรับคนไทยแต่ถ้าที่

เขาจะมีแบบแถวสำหรับบุคคลสำคัญ

หรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นลูกเรือเอง

แต่เนื่องจากว่าตอนนี้สนามบินเราต้องยอมรับ

คนเข้ามาเที่ยวกันเยอะ คนสัญจรกันเยอะ

ใช่เพราะอันนี้มันเป็นตมฝั่งขาเข้าประเทศไทยพอดี ถูกต้อง

ก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับนะครับผมนะ